กับผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ถึงนโยบายการพัฒนานักกีฬาคนพิการรวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยนะครับ นายชูเกียรติสิงห์สูงนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยเข้ามอบ
ในเรื่องของสวัสดิการต่างจำแนกไปถึงการรักษาพยาบาล
การศึกษาและการมีรายได้หลังเกษียณเป็นต้นนะครับ
เพื่อให้สวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตของนักกีฬาคนพิการดีขึ้น

ด้านแนวทางการพัฒนากีฬาคนพิการ
เน้นการพัฒนาตั้งแต่รากฐานไปสู่ความเป็นเลิศ

แล้วผลักดันสู่การเป็นบุคลากรทางกีฬาคนพิการต่อไป
ส่วนเรื่องการเสนอแนวทางแก้ปัญหาการสำรองจ่าย

จะแยกเป็นรายการต่างของแต่ละสมาคมย่อย
ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย ซึ่งนางสาวสุปราณี
ผู้จัดการกองทุนเพื่อเสนอปัญหาที่เกิดขึ้น
และแนะนำแนวทางแก้ปัญหาอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
หากมีตัวอย่างจากกองทุนอื่นพร้อมระเบียบการมาให้พิจารณาด้วย
ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุด

ซึ่งเดิมจะจัดเดือนมีนาคมต้องเลื่อนโปรแกรมแล้วก็หาเจ้าภาพใหม่นะครับ
ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับนักกีฬาในช่วงนี้ก็ต้องทำอาชีพอื่น